เขาว่ากรรมติดจรวดไม่รู้จะจริงไม่จริงแต่เหตุการณ์นี้หลายคนพยักหน้าบอกสงสัยจะจริงแล้วล่ะ
เมาแอพูดไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
ฝ่าไฟแดงออกมาเจอรถเก่งเขามาทางตรงไฟเขียวชนอย่างแรงค่ะ
เมื่อกี้ที่ประกายไฟที่มันเกิดขึ้นนั่นคือจังหวะชนเหรอ?
นี่ไงคะปั้งเข้าไปแล้วลากรถไปตัวลอยกระเด็นมาแบบนี้

รถเก่งนี่ไปซวยเขาอีกเพราะว่านอกจากเขาเบรกไม่ทันชนมอเตอร์ไซค์ที่ฝ่าไฟแดงมาแล้ว
เขาฉลาบไปชนกระบะอีกคันนึงด้วยค่ะ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดแยกไฟแดงไทยพิพัฒน์ถนนสายเลี่ยงเมืองหนองมนนะคะ

ผู้ชายคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ฝ่าไฟแดงมาเนี่ยคือนายทิติพงศ์อุ่นชิมหรือว่าในการนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปถึงช่วยประถมพยาบาลเนี่ยโอ้โหกลิ่นเหล้านี่คลุ้งไปหมดเลยค่ะ
และใกล้กันมีปืนไทยประดิษฐ์ สิบเอ็ด มม ตกอยู่ด้วย
เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลเสร็จก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
แล้วก็เจอกับเจ้าของคนขับรถเก๋งที่พุ่งชน
คุณจันเพ็ญคุณเพ็ญจันทร์เป็นคนขับ

แล้วเธอก็ไปพุ่งชนกระบะของคุณเศรษฐาด้วยนะคะ
เพราะดีคนอื่นไม่เป็นอะไรเลย
ในการคนเดียวอาการสาหัสเลยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดตีหนึ่งนะคะ
คนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าคือในการไปนั่งดื่มเหล้าอยู่ที่ร้านกลมรัฐคาราโอเกะตรงตลาดน้องมน
เมาแอไม่รู้เรื่องโวยวายเลย
นักท่องเที่ยวเขาหวังดีจะเข้ามาช่วยเหลือคิดว่าเขาไปหาเรื่องอีก
ควักปืนมายิงปั้งปั้งปั้งขู่ขึ้นฟ้าแล้วก็คร่อมมอเตอร์ไซค์ซิ่งหนีมาแบบนี้เลยค่ะ
เมาไม่รู้เรื่อง
ตำรวจยึดปืนของกลางไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรียกพยานที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำ
แล้วก็รอดูว่าในการอาการจะยังไง
แล้วเดี๋ยวจะได้มีการแจ้งดำเนินคดีอีกทีค่ะ